คุณผู้ชมที่จังหวัดระยองค่ะ
ผีเด็กเฮียนสิงร่างสาวป่วนบิดไส้ร้องดิ้นพลาด

คุณแม่เห็นน้องปวดท้องก็เลยพาไปหาหมอ
หมอบอกว่าเป็นโรคกระเพาะจ่ายยามากลับบ้าน
ตอนแรกคิดว่าทานแล้วจะหาย ไม่หายนะคะ เออ
แล้วเป็นแบบนี้นานนับปีไปหาหมอ
หมอบอกเป็นโรคกระเพาะไปหาหมอธรรมหมอผีประจำหมู่บ้าน
บอกว่าน้องเนี่ยโดนผีเด็กสิงร่างแล้วผีเด็กไปบิดลำไส้
ขนาดนั้นเลยคุณผู้ชมอยากให้ดูจังหวะนี้หน่อยค่ะ
นี่คืออาการแปลกของน้องนะคะ

นสิคุณผู้ชมฮะ หนังหุ้มกระดูกอะนะคะ น้องชื่อว่าน้องพริกไทยอายุสิบหกปีค่ะ ครับ

คุณแม่ของน้องก็เลยเชื่อว่าน้องน่าจะโดน ผีเด็กเนี่ย อืม
สิงร่างก็เลยนี่แหละค่ะส่งภาพถ่ายคลิปนี้
ร้องไปที่หมอปลาเพื่ออยากให้หมอปลาช่วยหน่อย
ลงพื้นที่เนี่ยค่ะลงส่งไปที่เพจหมอปลานะ
ทั้งภาพทั้งคลิปแบบนี้นะคะ
ทีนี้เอาล่ะก่อนที่หมอปลาจะลงพื้นที่
นักข่าวของเราลงพื้นที่ก่อนเลยค่ะ

อยู่ที่ตำบลกระพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนี่ค่ะ
อาการของน้องแปลกนะคะ
แล้วบ้านของน้องเนี่ยอยู่ตรงลักษณะเหมือนทางสามแพร่งด้วย
อยากให้ดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยคุณผู้ชม
พริกไทยจ๋า ว่าแล้วไงว่าแล้วไง
ทำไมครับ ไม่ไม่มันกัดอีกแล้วเห็นไหมมันอย่าครับ เนี่ยไม่ใช่พริก น้องพริก พริกไทยจ๋า พริกไทย

หนูกินหนูหนูเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย

มีใครมาสิงหนูไหมลูก

ใช่ตัวเขาแล้วไม่ใช่ตัวเขาแล้วพี่

ตัวไม่ใช่ตัวเขาตัวพี่เลย มันเป็นใคร
ลูก
ใช่ลูก

มองตาขวางเลยอะพี่ตินักข่าวไทยรัฐทีวี
ก็พยายามจะถามนะว่าน้องพริกไทย

แม่พูดสวนกลับมาเลยว่านี่ไม่ใช่น้อง
นี่ไม่ใช่น้องที่กำลังคุยกับพี่ติเนี่ย

แล้วทำตาขวางใส่ทุกคนนี่เนี่ย

ไม่นานนักน้องพริกไทยก็กลับมา
เป็นอาการตามปกติเลยนะคะ

น้องบอกไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร
หนูไม่รู้เลยแต่รู้แต่เพียงว่า

น้องบอกว่าน้องรู้สึกทรมานมาก

อยากจะตายให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย

เพราะนอกจากอาการแปลกแบบนี้
คล้ายกับถูกผีเด็กสิงร่างแล้วเนี่ยนะคะ
น้องเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง

เด็กอายุสิบหกต้องมาเจออะไรแบบนี้ค่ะ

เป็นเด็กร่าเริงแจ่มใสนะคะจนกระทั่ง
ตั้งแต่ลูกมีอาการปวดท้องครั้งนั้นแหละค่ะ

ก็บอกว่าอาการไม่ได้เป็นอะไรก็คือจ่ายยาโรคกระเพาะมา ครับ

บางครั้งเนี่ย คือคุณแม่บอกว่า

เป็นโรคกระเพาะหรือว่าโรคกรดไหลย้อนนะ
แต่มันมีประเด็นตรงนี้นิดนึง

แบบที่ดิฉันคิดหรือเปล่านะคะคุณแม่บอกว่า
แต่ลูกกินข้าวเพียงวันละหนึ่งครั้ง

ลำไส้แปรปรวนโรคกระเพาะอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่าผีสิงไปบิดใจน้อง

หรือว่าสมมุติฐานแบบวิทยาศาสตร์นะคะ

แต่ถามหมอปลาล่ะหมอปลาคุณแม่ร้องไปแล้ว

ในมุมหมอปลานะคะหมอปลาบอกว่าเป็นเรื่องแปลกมาก
น้องมีอาการรุนแรงโดยเฉพาะช่วงวันพระ
ใช่ค่ะเป็นข้อมูลที่คุณแม่ให้หมอปลาไปนะ
น้องจะมีอาการหลักแบบนี้ช่วงวันพระและวันโกน
หมอปลามั่นใจว่าน้องไม่ได้เรียกร้องความสนใจหรือแกล้ง
วันนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมหมอปลาจะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือนะคะ
หากพบว่าไปเกี่ยวข้องกับวิญญาณชั่วร้าย
ก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่

เดี๋ยวพรุ่งนี้ น้องไม่ได้แกล้งน้องไม่ได้เรียกร้องความสนใจ
น้องน่าสงสารมาก ซึ่งตัวของครอบครัวน้องก็เชื่อว่า
น่าจะเกิดจากพูดผีปีศาจ นะ
แต่ถ้ามันเกิดจากพูดผีปีศาจจริงนะ
ผมบอกก่อนว่าเคสแบบนี้ผมเต็มที่ผมจัดการได้นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะลงพื้นที่ไปดู ว่า
สิ่งที่น้องมันเป็นเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่
เราจะได้หาทางออกจะได้หาวิธีการช่วยเหลือน้อง
เพื่อให้ครอบครัวของน้องเนี่ย ไม่เป็นทุกข์อีกต่อไป
ฝากด้วยอีกหนึ่งเคสหมอปลาแต่ว่าด้วยความเป็นห่วง
เอาเบื้องต้นก่อนน้องต้องทานข้าวครบสามมื้อ

นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าข้อมูลที่คุณแม่ให้เนี่ย
ทานวันละมื้อมื้อละหนึ่งทัพพีแล้วชอบทานของเผ็ดมากด้วย